บวยโหลดแล้วคุณล่ะครับโหลดหรือยัง
โหลดแล้ว โหลดแล้ว โหลดเลย โหลดเลย
ความสนุกสนานรอคุณอยู่โหลดอีกโหลดอีกโหลดอีกโหลดอีกโหลดอีกโหลดอีกโหลดอีกโหลดอีก รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาแล้วจ้าตามติดชีวิตลูกทุ่งนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการตามติดชีวิตลูกทุ่งนะครับ
ตอนนี้ผมปั่นจักรยานนะครับมาย่านถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ
หมู่บ้านบางกอกบุรวาดมาหาศิลปินที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ครับ
วันนี้เรื่องราวที่ผมจะพูดนะครับค่อนข้างยาวอยากให้คุณผู้ชมกรุณาฟังให้จบ
เน่แอบใบ้ นี่คือ เพลงที่ศิลปินของเราร้องแล้วฮิตมากนั่นคือเพลง
กรุณาฟังให้จบก็คือคุณแชมป์แช่มรำนั่นเองนะครับ
แช่มแช่มรำหรือนักร้องลูกทุ่งจากจังหวัดบุรีรัมย์
ที่มีฉายาที่เรียกกันติดปากกันว่า ขวัญใจเด็กแนว เพราะด้วยลีลาการร้อง
และเนื้อหาของเพลงโดนใจเด็กแนวซะส่วนใหญ่ จึงทำให้
แช่มแช่มรำเข้าไปอยู่ในหัวใจคนไทยทั้งประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นหัวใจมักง่าย จด
เด็กอู่ เจ็บมามั่งปวดมามั่งไม่พู
เขาทำแล้วก็ไม่มาทางนี้พอชอบพอชัง กรุณาฟังให้จบ
ก็เห็นแต่ใบหน้าเธอกี่เช้าตื่นมาก็เจอว่าคิดถึงเธออยู่เป็นประจำใจมันก็ลอยออกไปหาเธออยู่ทุกเช้า
และผลงานชิ้นล่าสุดที่มีโปรเจกต์ว่าเจ้าชายท้ายซอย
บนเวทีเขาคือนักร้องลูกทุ่งขวัญใจเด็กแนว
แต่หลังเวทีเขาจะคือใคร
วันนี้เรามารู้กันใน ตามติดชีวิตแช่มแช่ม

ครับผม นี่เด็กรับใช้

ครับผม แล้วก็หนึ่งชั่วโมงนี้คุณแช่ม

รู้สึกยังไงคุณแชมป์ครับ ได้รับรู้เรื่องอะไรบ้างอย่างเงี้ย

อยากให้รู้เรื่องอะไรบ้างครับ ถามก่อนเลย
คือจริงๆชีวิตของผมเรียบง่ายนะฮะ

ในในในในเรื่องของการบริหารชีวิต

โอเคเดี๋ยวเราดูกันครับขออนุญาตชมบ้านโอ้ ครับผม
เย็นมาก นี่ เลยครับผม เชิญเลยครับ
โอ้ บ้านสวยเลยอะ

บ้านหลังนี้นะครับก็ หลังจากที่ครับ

ก็เก็บหอมรอมริบ ครับมีอ๋อ

หลังจากที่เรามีมีลูก ครับ

ผมเนี่ยใช้ชีวิตอยู่แถวนี้

จะมีครอบครัว แล้วก็ออกไป ครับ
ไปพักหนึ่งไปอยู่กับพี่ ไทยธนาวุฒิ บ้างเออ เออ

พอมีชีวิตครอบครัวเสร็จทีนี้ก็
เลือก เลือกที่ที่แบบว่า เออ

ก็คือหมู่บ้านเนี้ยอยู่ ตรงข้ามโรงเรียนเลยใช่ครับ

มีเวลาสักสอง เดี๋ยวฝากแนะนำนะครับ
ครับผมอันนี้นานานะครับแฟนอันนี้ชุดอยู่บ้านกันนะฮะ

ดูชุดอยู่ บ้านนี่ชุดอยู่บ้าน

คุณนะแล้วนี่คือเป็นแฟนแต่งกันมากี่ปีละ เอ่อสิบเอ็ด

ผมเห็นความรักของทั้งคู่แล้ว
มีความสุขมากๆเลยครับ

เปิดร้านอาหารไทยอยู่ที่ประเทศสวีเดน

ชื่นชอบคุณแช่มมากๆเลยละครับ
เลยเดินทางมาดูโชว์ของคุณแช่ม

จึงทำให้เป็นจุดเริ่มต้น

พอหลังจากกลับ มาจาก คอนเสิร์ตอ่า ประมาณ เกือบเกือบปีเนาะ ไม่ถึงปีประมาณครึ่งประมาณประมาณนั้นครึ่งปี พี่สาวอีกไม่ ถึง นะเออ
มันก็มาถึง วันเกิดของผมพอดี สิบสี่กุมภาอืม
แล้วก็เนี่ยพี่สาวอะก็คือเขาเข้าไปดู โปรไฟล์ข้อมูล ของเรา ว่าเราเกิด สิบสี่ กุมภาทำยังไงหนอครับ ครับครับ
เขาบอกว่ามาม่าป๊าป๊า หนูเขากลัวเครื่อง ยอมที่จะบินมาเมืองไทยแล้วก็จ้าง
นี่เขาแฟนแฟนคลับคุณจริงจังนะเนี่ย พี่สาวเขาเนี่ย ฮะ
คือแบบว่าจ้างแช่มแช่มลำบอกว่าวันเกิด วันเกิดของเขามาเล่นงานวันเกิดได้ไหมอะไรเงี้ยประมาณนั้นเลยนะ
ทีนี้คือเอ๊ะ ตอนคือว่าพอรู้ว่าวันเกิดของผมเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าหาข้อมูล
ทีเนี้ยก็เลยว่า เอ่อที่ร้านเนี่ยพอจะรู้จักกับเจ้าของร้านว่าเอาแช่มมายังไงมีเบอร์ติดต่อเขาไหมอะไรเงี้ยครับ
ทางร้านน่ะเขาก็บอกว่าคนที่เอามาอยู่ที่เอ่อสวิตเซอร์แลนด์เนาะ อยู่สวิตเซอร์แลนด์อ่าต้องเดี๋ยวจะหาให้นะอะไรเงี้ยอืม
ก็คือ ชื่อ ฮะตอนนั้นนะค่าโทรศัพท์แพงมาก นะฮะ เดี๋ยวจะมาเล่าถึงว่าพอคบกันเนี่ยผมจะต้องจ่ายค่าโทรศัพท์เดือนเดือนเดือนละสี่หมื่น นี่ ข้ามประเทศสุด ๆ อืม
นั่นเป็นจุดเริ่มต้น เอาขั้นตรงนี้ก่อนว่าไม่รู้ว่าเจอกันยังไงแต่รู้แล้วว่าเกิดจากว่าปีหนึ่งผ่านไปวันเกิดคุณแช่มฮะ
พี่สาวด้วยความชอบมาก จะพยายามติดต่อคุณแจ้ไม่ได้ แต่ไม่รู้ติดต่อไงนะค้างไว้ก่อน ติดตามหลังจากที่เราชมบ้านเสร็จ เอออืมอืม ครับ
เราจะค่อยมาเรื่อยๆอะขอชมบ้างครับ
นี่เป็นชานี่ป่ะ cinnamon ป่ะครับ หอมหอมจริง
ไม่จำเป็นหรอกคำสัญญา มองที่ตาก็เห็นหัวใจ เกิดมาเป็นพวกพันธุ์เดียวกัน

ขออนุญาตดูหน่อย เป็น กระเป๋าเอกสารลับ

ได้ครับได้ครับ หนึ่งในความ โอ้
หนึ่งในความฝันพี่บ๊วย ที่ผมเอ่ออยากจะทำแต่ก็ เก้าปี สิบเอ็ด ปีแล้ว อ่าเก้า ครับ อืม อืม
ปีที่เริ่มทำแล้วก็เนี่ยเป็นเป็นตั้งแต่จุดการเริ่มต้น คือ เริ่มต้นจากภรรยาท้อง ครับ
แล้วผมเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ผมอยากจะเก็บบันทึก อ๋อ
ใครจะเคยคิดอันนี้คือสายวัดเนี่ยเวลาตอนนี้เขาท้อง
หลายๆคน ผู้หญิงใครก็รักสวยรักงามเนี่ยพี่แต่จนช่วงที่เขาจะต้องท้องการเปลี่ยนแปลงเขาไหนจะเรื่องของไซส์เอวอะไรเงี้ย
ผมเก็บไว้หมดว่าผมก็บันทึกมาเรื่อยๆว่าตอนที่เขาท้องเนี่ยกี่เดือนกี่อะไรเงี้ยกี่สัปดาห์เนี่ยสะโพก สามสิบเจ็ด
สามหกอะไรเงี้ย ผมมา เก็บมาแล้วก็ผมทำบันทึก จน ชื่อว่าผมตั้งชื่อหนังสือว่าหนังสือเล่มแรกของฉัน โอ้โอ้ โอ้ ครับ
ของฉันเนี่ยก็คือลูกที่เขาเนี่ย เขาเขาคลอดขึ้นมาเนี่ย เนี่ยอันนี้คือแบบว่าตอนนั้นมันเทคโนโลยีผมทำเองเนาะ ครับ ครับ
ก็สแกนเข้ามา เป็นเป็น ฟิล์มที่ว่าไปอัลตราซาวด์เนี่ยเป็นรูปหน้าคน เออเออ

อยู่ที่ไหนมากสุดลองนึกถึง

บรรยากาศที่อยู่มีผู้ชายล้วน

แต่ตัดภาพมามาอยู่ตรงนี้ชีวิตเปลี่ยนมาก

อ่าฮะผมก็เริ่มแบบว่านั่งเขียนด้วยคอมอะไร เนี่ยก็เก็บบันทึกคือความพิเศษของของหนังสือเล่มนี้ครับ อืม

คือมันมันไม่ได้เก็บแค่บันทึกมันเก็บ
เนี่ยครับเส้นผมเส้นแรกของเขา
เนี่ยฮะ เนี่ยฮะอยู่ในนี้เล็บเล็บอันแรกของเขานี่ขี้หูอันแรกของเขา อ๋อ
ขี้หูกับขี้ตาเนี่ยครับ
นี่สะดือของเขาเนี่ย สายสะดือที่เขาหลุดมาเนี่ยผมเป็นคนอาบน้ำให้เขาตั้งแต่ แม่เขา เป็นแม่มือ ใหม่ไม่กล้าอาบ อืม อืม อืมอืมอืม
ผมเป็นผู้ชายที่ว่าเฮ้ยเราพอจะช่วยได้เราไม่ได้ นั่นก็เราก็หัดสิอะไรเงี้ยครับ
ผมอาบน้ำอาบอะไรให้เขาเนี่ยเนี่ยผมก็เก็บหมดเนี่ยฮะอันนี้สายที่เขาเข้าโรงพยาบาลครั้งแรก
เนี่ยป้อนนมผมก็หัดป้อนเก็บทุกอย่างว่าเนี่ยเป็น เป็นอะไรผมก็เขียนเอาไว้แล้วผมก็จะได้เนี่ยเล็บอันแรกของเขาเนี่ยครับ เล็บอันนี้ อืมอืม
พอเขาโตขึ้นเนี่ยสิ่งที่เป็นอันแรกของเขาเนี่ยเขาก็จะได้เห็นนี่เล็บแรกของเขาเหรอเนี่ย
นี่คือเส้นผมนี่คือสะดือของเขาเหรอนี่คือรูปของเขาตั้งแต่อยู่ในท้องเด็กเขาก็จะแบบว่า เขาก็ตื่นเต้นว่าโอ้นี่คือชีวิตแรกของเขาเลยเลยชื่อหนังสือเล่มแรกของฉัน
ไม่จำเป็นหรอกคำสั้น
ญา มองที่ตาก็เห็นหัวใจ เกิดมาเป็นพวกพันเดียวกัน กอดคอกันไปไหนก็ไป สุขหรือทุกข์ก็ไม่สำคัญ
พอสำคัญมันอยู่ที่ใจ ไม่มีเงินเราก็แบ่งกันจน เกิดเป็นคนไม่จนน้ำใจ
วันนี้ วันไหน ดีร้ายเราจะไม่